ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นักเรียนช่างกลสองสถาบัน
เมื่อวานนี้ยี่สิบกว่าคนไล่ฟันกัน
ไล่ปลาระเบิดปิงปองใส่กันนะครับ

ที่น่ากลัวก็คือนอกจากทำร้ายกันเองแล้วมันน่ากลัวแล้วเนี่ย
คนเจ็บถูกฟันแบบสะบักสบอม
หนีตายเข้าไปในร้านส่งแก๊สที่อยู่แถวนั้น

ไล่ฟันกันปลาระเบิดปิงปองใส่กันสอง

แต่พวกนี้ใส่หมวกกันน็อกมาหมดนะครับ

ที่วิ่งไล่ชกไล่ต่อยปลาระเบิดปิงปองใส่กันไล่ฟันกันเนี่ย
มีร้านแก๊สร้านหนึ่งเขาเป็นร้านขายของเก่าด้วย

เนี่ยฮะมีคนนึงมันมาฟันกันตรงเนี้ย

ปีนข้ามรังที่เขาใช้ทำเป็นกำแพงร้านของเขาอะ
เราต้องขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อย แต่ภาพ
กล้องวงจรปิดของเขาเนี่ยเลือดนี่โชคเลย
นี่เจ้าของร้านเขาก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ทำอะไรไม่ถูก ก็ต้องเรียกมาช่วยกันนะครับ
นี่คนในร้านมาช่วยกันนะแต่ใส่หมวกกันน็อกป้องกันมาก่อน
เพราะที่อยู่ข้างหน้าปากซอยเนี่ย
ปลาระเบิดปิงปองใส่กันไง

คนนี้ครับท่านผู้ชมครับคนนี้ไม่ใช่คนในร้านฮะ

มีดยาวเบลอเลย นี่เพื่อนเพื่อนที่ถูกฟันคนแรกเลยอะ
ที่พยายามตะเกียกตะกายเข้ามานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
คือพวกนี้นี่นะ พ่อแม่ส่งมาเรียนนะ เห็นไหม
แล้วมาตีกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ กล้องวงจรปิดในร้านขายของเก่า
แล้วก็ร้านแก๊สแห่งนี้เห็นภาพชัดเจนภาพจากตรงด้านนอกที่มีชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้
ว่าน่ากลัวแล้วนี่กล้องวงจรปิดในร้านแห่งนี้ยังเห็นชัดเลยว่า
เวลาพวกนี้มันไล่ตีกันฟันกันแทงกันเนี่ยมันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หน้าร้านแก๊สที่ปากซอยก่อน
เข้ามาที่ร้านแก๊สกับร้านขายของเก่าเขาเป็นร้านเดียวกัน
อยู่ตรงปากซอยเทิดไทยห้าสิบเก้าแขวงบางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ตำรวจสนบางขุนเทียนหลังจากได้รับแจ้ง
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ รอยเลือดเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ
แถวหน้าร้านแห่งนี้นะสะเก็ดระเบิดปิงปองก็เยอะแยะไปหมด
นี่ครับขออนุญาตทำสีออกเป็นสีขาวดำหน่อยก็แล้วกัน
เสื้อผ้าของกลุ่มวัยรุ่นมีถูกถอดทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุด้วย
หมวกกันน็อก วางทิ้งเอาไว้ก็มี
มีดดายาที่ใช้เป็นอาวุธ
กระเป๋าสะพายเขียนชื่อสถาบันด้วย
มีอยู่หนึ่งใบตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
คนเจ็บนะครับจากเหตุการณ์นี้มีสองคนครับท่านผู้ชมครับ
มีวัยรุ่น อายุสิบแปดปีทั้งสองคนนะครับคนนึงเนี่ย เรียนอยู่ปวชชั้นปีที่สาม
เทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านฝั่งทนถูกฟันเข้าที่ใบหน้าและศีรษะ
อีกคนนึงอายุสิบแปดเหมือนกันคนนี้เขาเรียนกศนการศึกษานอกโรงเรียน
เป็นเพื่อนสนิทกับคนเมื่อสักครู่นี้ที่ถูกฟันที่หน้ากับศีรษะเนี่ย
คนนี้ถูกฟันเข้าที่บริเวณสวักหลังเป็นแผลชะกันนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่อาการสาหัสทั้งคู่นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้นะมีนักเรียนเทคโนโลยีย่านฝั่งทน
กับนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคคู่อริฝั่งละประมาณสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมา ไล่กันมาจากซอยวัดรางบัวนะครับ
พอมาถึงถนนที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับแถวปากซอยเทิดไทยห้าสิบ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของนักเรียนเทคโนโลยีย่านฝั่งทน
ขี่ซ้อนกันมาสองคนเนี่ยเสียหลักล้มกลางถนน
ทำให้นักเรียนกลุ่มที่ขี่ตามหลังมาจอดรถแล้วก็ถือมีดวิ่งไปไล่ฟัน
จนต้องพากันวิ่งหนีตายแล้วก็หนีไปทางร้านแก๊สพอเห็นเพื่อนสองคน
ล่วงหน้าไปก่อนที่หนีกันไปก่อนเนี่ยก็เลยจอดรถแล้วก็ถือมีดดายย่า
วิ่งย้อนกลับมาช่วยเหลือเพื่อนแล้วตะลุมบอลฟันกันกลางถนน
มีปลาระเบิดปิงปองใส่กันด้วยค่ะนะอีกสองคนที่หนีมาก่อนก็ปีนเข้าไปในร้านแก๊ส
ถูกฟันไปด้วย แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
เอาเป็นว่า สิบแปด ปีสองคน เรียนอยู่ปวชสามคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่กศน.
ถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งเข้าหน้ากับศีรษะหนีตายเข้าร้านแก๊ส
อีกคนนึงเพื่อนสนิทวิ่งตามมาถูกฟันเข้าที่สะบักหลังคนนี้เรียนกศน.
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไล่ราวีกันอยู่ข้างนอกระเบิดปิงปองก็ดังสนั่นหวั่นไหว
สุดท้ายแล้วเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไล่ทำร้ายเขาอะ
พอเสร็จเรียบร้อยก็ขี่รถจักรยานยนต์พากันหลบหนีไป
อีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องพาเพื่อนส่งโรงพยาบาล
ส่วนชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าของร้านแก๊สบอกกับเราว่าขณะเกิดเหตุเขาอยู่ในร้าน
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันเนี่ยเขาเห็นแล้ว
วิ่งไล่ฟันกันอยู่หน้าร้านเขานี่แหละ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกฟันเข้าที่หลังแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยนะ
ก็ ตะโกนเข้ามาห้ามไม่ให้ฟันเพื่อนเพื่อนตัวเองก็ถูกฟันนะครับ
สุดท้ายแล้วก็หนีเข้ามาในร้านเขา

เดี๋ยวตายนะ แล้วก็มีระเบิดมาอย่างเงี้ยผมก็กลัวมันก็หลบเข้าไป
ไว้แค่นี้ไง ถ้ามาคว่างเข้ามาในนี้ก็โอ้โห นี่ฮะ ดีนะเขายังเตือนกันอย่าเครื่องระเบิดเข้าไปนะ

มีผู้ที่พักอยู่บนอพาร์ทเมนต์ฝั่งตรงข้ามนะครับ
แล้วเป็นคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
คลิปเหตุการณ์ตรงจุดเกิดเหตุตอนแรกกลางถนน
เดี๋ยวดูคลิปที่ผู้หญิงคนนี้ถ่ายไปด้วยเนี่ย
คลิปนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนถ่ายนะครับ
เธออยู่อพาร์ทเมนต์ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเห็นทั้งสองกลุ่มวิ่งไล่กัน

ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นด้วย
หลังจากนั้นเธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจ ลักษณะแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ดังโวยวายยามดึกวิการเนี่ยก็มีเคยได้ยินบ้างแต่ว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์อุกอาจขนาดนี้มาก่อนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างอุกอาจมากที่ว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธต่างๆแล้วก็มีระเบิดด้วยตรงนี้สิ่งหนึ่งที่เรากังวลแล้วก็ที่กลัว
เพราะว่าใกล้ตรงนี้มันจะมีโรงเรียนด้วยค่ะ
เราได้ถามวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นกลุ่มที่บาดเจ็บนะฮะ
ถามว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มของฝั่งคนเจ็บ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปรับเพื่อนที่วิทยาลัย
ขี่จักรยานยนต์ไประหว่างทางเจอฝั่งตรงข้ามที่ขี่จักรยานยนต์สวนกันมา
ไอ้ฝั่งนั้นเนี่ยมาเกือบยี่สิบคน
พอเห็นปุ๊บเห็นว่าเป็นวิทยาลัยฝั่งตรงข้ามกัน
ก็เลยขี่รถไล่ตามพวกเขาพวกเขาก็ต้องเร่งเครื่องหลบหนี
แล้วก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับอีกฝ่ายมาก่อนนะครับ
คือแค่ขี่รถสวนกันเห็นว่าเป็นคนละวิทยาลัย

แต่มั่นใจว่ากลุ่มนี้เราไม่เคยมีเรื่องด้วย

ผมไม่มีครับเพราะผมไม่ได้
คนเจ็บกับเพื่อนคนเจ็บเนี่ย

ตอนนี้กำลังรอเรื่องของใบรับรองแพทย์

ส่วนฝั่งที่ก่อเหตุไล่ทำร้ายกันเนี่ย

ท้องที่สนบางขุนเทียน ค่ะ

หรือว่าใครเจ็บมากเจ็บน้อยกว่ากัน

แล้วก็ตรวจสอบแจ้งความกันต่อไป